ต้องบอกว่าประเทศไทยอาหารริมทางนี้ดังจริง
เพราะฉะนั้นเนี่ยรายการตลอดข่าวเช้านี้จะพลาดได้ยังไง
ก็ขอหยิบยกร้านอาหารริมทางเด็ดมาแนะนำคุณผู้ชมแล้วกัน

รีบก้าวเท้าไปซื้อไปหาจะได้แซ่บกันอร่อยกันเลยนะคะ
ไปดูกันมีที่ไหนกันบ้างค่ะ
ตลอดกินวันนี้พาไปจัดอันดับความอร่อยข้างทาง
เหล่าร้านอาหารรสเข็นเด็ดริมทาง
ที่เราคัดสรรมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
จะมีร้านไหนบ้างนั้นไปดูกัน
อันดับที่ สาม เข็นความอร่อยไปกันที่จังหวัดระยอง กับร้านป้าวันดีเอ็นหอยย่าง
กำลังหาของสดของทะเล พลาดไม่ได้กับร้านในตำนานร้านนี้ค่ะ ที่เข็นขายปีกหมึกย่าง ปากหมึกย่าง ปลาหมึก
และก็เอ็นหอยย่างมานานกว่า สามสิบ ปี
ขายเพียงไม้ละ สิบถึงสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ
และด้วยวัตถุดิบที่สดใหม่ทุกวันที่ส่งตรงจากชาวประมง
ทำให้อาหารทะเลของที่นี่มีรสชาติที่หวานและสดแบบสุด
รวมถึงน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดรสจัดจ้านที่ปรุงเอง
ได้รสชาติที่อร่อยแซ่บไม่เหมือนใคร
อร่อยแบบนี้ตามไปแซ่บกันได้เลยที่ร้านป้าวันดีเอ็นหอยย่าง
ตลาดเขตเทศบาลตำบลบ้านเพจังหวัดระยองค่ะ
ต่อกันที่อันดับที่สองกับความอร่อยจี๊จาดริมทาง
กับร้านรถเข็นเด็ดสุดฮิตในวันนี้ก็คือ ร้านยำสุดแซ่บมะม่วงปูม้า
ยำสุดแซ่บแห่งนี้มีหลากหลายเมนูยำค่ะ
ทั้งกุ้งกั้งปูม้าหอยนังรมสด
มะม่วงกรอบพร้อมเครื่องยำที่จัดเต็ม
ขบวนความแซ่บกันมาแบบถึงเครื่อง
และที่สำคัญแซ่บจนต้องมีการจัดบัตรคิว
รอต่อความจี๊ดจ๊าดอย่างเป็นระเบียบแบบนี้ล่ะค่ะ
นี่แหละค่ะคือหน้าตาของความอร่อยแซ่บซีดจี๊ดจ๊าดของที่นี่
ยำรวมมิตรจานนี้ที่มีความอร่อยแบบครบรส
โดยเฉพาะปูม้าเนื้อแน่นและยังพิธีพิทันกับน้ำยำรสเด็ด
ที่เป็นสูตรเฉพาะของที่ร้านอีกด้วย
ส่วนราคาเริ่มต้นของความแซ่บนี้เริ่มตั้งแต่ สามสิบ บาทไปจนถึง สองร้อย บาท
อยากอร่อยระดับไหนจัดไปได้เลย
พ่อค้าแม่ค้าเขาใจดีพร้อมบริการเสิร์ฟความอร่อยถึงมือค่ะ
ขอเชิญชวนนะฮะตลอดข่าวเช้านี้นะฮะ
สุดแซ่บยำปูม้านะครับห้วยขวางครับผม
ใครอยากกินยำเด็ดแบบนี้มากันได้เลยที่ซอยประชาสงเคราะห์สามสิบหกตลาดห้วยขวางกรุงเทพมหานคร
ร้านเปิดตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงเที่ยงคืน
สังเกตรถเข็นป้ายเหลืองๆแบบนี้ก็จะได้เจอกับความแซ่บแล้วล่ะค่ะ
และอันดับที่หนึ่งกับความอร่อยริมทางรถเข็นเด็ดเจ้าดังก็คือ
ร้านหมูปลาร้าแยกคอกวัวด้วยสไตล์บ้านๆและการขายในช่วงกลางคืนแบบนี้
กับรสชาติหมูที่ถูกใจใครหลายคนซึ่งไม่ว่าจะมารอคิวซื้อ
ความอร่อยนี้กันแบบเป็นชั่วโมงแค่ไหนก็ไม่มีใครหวั่นเลยล่ะค่ะ
บางคนเรียกหมูปลาร้าหรือบางคนอาจเรียกหมูต่ำที่ต้องเรียกแบบนี้ก็เพราะสไตล์การขายที่ใช้รถเข็นค่ะ
ใครที่อยากนั่งกินที่นี่ก็เลยต้องปูเสือกินกันแบบนี้ล่ะค่ะ
และที่สำคัญความเด็ดของที่นี่คือความแซ่บนัวของหมูย่างจิ้มแจ่วปลาร้า
ที่ขายเพียงไม้ละสิบห้าบาทหมักด้วยเครื่องเทศสูตรลับมาอย่างดี
ไม่เค็มมากใช้เนื้อติดมันย่างไฟอ่อน
จนได้เนื้อที่นุ่มเคี้ยวง่ายไม่เหนียว
เรียกว่าอร่อยแซ่บลืมโลกไปเลยล่ะค่ะ
โดยจะเสิร์ฟมาในถาดพร้อมผักสดและที่สำคัญมาพร้อมกับปลาร้าสูตรเด็ดของที่ร้าน
ที่สืบทอดกันมานานกว่า ยี่สิบ ปีแบบนี้
ได้หมูมาจิ้มปลาร้านิดข้าวเหนียวจิ้มปลาร้าหน่อย
บอกได้เลยว่าฟินจริงค่ะ
ใครอยากมากินหมูปลาร้านัวแบบนี้มากันได้เลย
ที่ถนนราชดำเนินกลางใกล้กับสี่แยกคอกวัวกรุงเทพมหานครค่ะ
นี่ก็คือ สาม อันดับความอร่อยริมทางกับรถเข็นเด็ดๆทั่วไทย
ที่ตลอดกินเอามาฝากในวันนี้
อันดับที่สามร้านป้าวันดีเอ็นหอยย่างจังหวัดระยอง
อันดับที่สอง ร้านยำสุดแซ่บมะม่วงปูม้ากรุงเทพมหานคร
และอันดับที่หนึ่งร้านหมูปลาร้าคอกวัวกรุงเทพมหานครค่ะ
ใครอยากแซ่บจี๊ดแบบไหนไปเลือกความอร่อยแซ่บริมทางตามลายแทงจากตลอนกินได้เลยค่ะ

น้ำลายไหลเลยดิฉันเนี่ยไปมาแล้วเมนูนี้สุดท้ายเนี่ย
หมูปลาร้าแยกคอกวัว

คุณค่ะคิวยาวมากคือต้องไปรอตั้งแต่ก่อนร้านเปิดแต่คุ้มค่ากับการรอคอย

อร่อยจริงสตรีทฟู้ดเมืองไทยเนี่ย
แต่ก่อนเขาบอกว่ามีอยู่แค่รถเข็นอยู่คันเดียว
ใช่สมัยรุ่นคุณพ่อมีรถเข็นคันเดียว

ว่าปิ้งตลอดเวลาย่างกันตลอดเวลานะคะ